แม้ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าของประสบกนิกรไทย
ถึงความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้นะคะ
แต่ว่าทุกคนก็สัญหากิจกรรมเข้ามาร่วมนะคะ
เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ได้จัดทำสติ๊กเกอร์พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้ค่ะ

ได้ร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุด
และบทเพลงสรรเสริญพระบารมี
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
นักร้องและนักดนตรีจากวิทยาลัยดุริยสิน
มหาวิทยาลัยพายับรวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่

รวมตัวกันที่บริเวณขวงประตูท่าแพร

และร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุด
ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพล
และบทเพลงสรรเสริญพระบารมี
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
จากนั้นได้ร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัยค่ะ
ขณะเดียวกันร้านตัดผมทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่
รวมตัวกันนำช่างตัดผมทั้งชายและหญิง
บริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
เพื่อเป็นการทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่วัดห่วงหินในตำบลชากระบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
นายอลงกรแอร์ครัฐนายอำเภอบ้านค่าย
เป็นประธานในพิธีอุปสมบทพระสามสิบหกรูป
และบรรพชาสามเณรอีกหกรูป
สำหรับพระที่บวชนะคะอายุมากที่สุดคือ
นายสายศรีสวัสดิ์อายุแปดสิบเก้าปีค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตกำนันตำบลชากะบกซึ่งกิจกรรมนี้
ชาวบ้านและพระสงฆ์ได้ร่วมกันจัดขึ้นเอง ทุกคนที่อุปสมบทและบรรพชา
ต่างตั้งใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และที่ร้านวิกอาร์ตอิงเจ็ตในตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ได้จัดทำสติกเกอร์พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนฟรีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ประชาชนหลายคนต่างไปรับสติ๊กเกอร์เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะว่า
ครั้งหนึ่งได้เกิดมาในรัชกาลที่เก้าและได้มีโอกาสแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้านนางสาววิมลช้างเชื้อเจ้าของร้านบอกว่า
ทางร้านจะแจกสติ๊กเกอร์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้
ประชาชนสามารถเข้าไปรับได้ทุกวันนะคะ
เว้นวันอาทิตย์โดยจะแจกให้คนละหนึ่งชุดเท่านั้นค่ะ